ทุกผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีนะครับ
สามีเนี่ยเขามีปัญหากับภรรยาแล้วฝ่ายหญิงเขาทนไม่ไหว
เขาก็หนีไปอยู่ที่บ้านของลูกสาวแต่ว่าฝ่ายสามีนี่ตามมานะฮะ
อันนี้ที่ฝั่งภรรยาเขาอ้างนะมาทำร้ายเขา
เขาก็เลยใช้มีดเนี่ยแทงสามีเข้าไปก็เสียชีวิตอยู่คาห้องเช่านะครับ
เป็นห้องเช่าในพื้นที่ตำบลหวายเหนียวอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้แหละครับนายสัญญาอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับเสียชีวิตอยู่บนที่นอนนี่นะฮะ
ที่อยู่ในห้องนะครับไม่ใส่เสื้อนะฮะใส่กางเกงขายาวอยู่ตัวเดียว
สภาพศพมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่คอด้านขวาสามแผล
โดยสองแผลนี่เป็นรูทะลุไปเลยนะฮะอีกแผลหนึ่งตัดเส้นเลือดใหญ่นะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นเมียของผู้ตายชื่อนางกัญญา ไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยสามีภรรยาคู่นี้คือนายสัญญากับนางกัญญา
แต่งงานอยู่กินกันมาสามสิบกว่าปี ฝ่ายผู้ตายคือนายสัญญามีตำแหน่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
แต่จะมีนิสัยขี้โมโหหน่อยโดยเฉพาะเวลาเมาจะทำร้ายร่างกายภรรยาอยู่เป็นประจำ
วันเกิดเหตุเนี่ยตัวของภรรยาคือนางกัญญานะครับถูกนายสัญญาเนี่ยตบตีที่บ้าน
ก็เลยหนีมาที่ห้องเช่าของลูกสาว นายสัญญาก็ตามมาแล้วมีการมาต่อว่าด่าทอทำร้ายร่างกายกันอีก
นางกัญญาที่เป็นภรรยาอ้างว่าตอนนั้นก็เลยใช้มีดปอกผลไม้เนี่ยหยิบขึ้นมาเพื่อข่มขู่
ไม่ให้สามีเข้ามาทำร้าย แล้วมีการยื้อแย่งมีดกันเกิดขึ้น ทำให้มีดเนี่ย ไปโดนเข้าที่ลำคอสามีแล้วสามีก็เสียชีวิต อืมค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ทราบว่าเป็นเหตุที่ สามีนะครับมาตามภรรยากลับคืนไปโดยตอนช่วงที่มาตามเนี่ย
ก็มีอาการมืนเมาสุรานะครับแล้วก็ได้กำลังใช้ใช้กำลังนะครับผม
ฉุดกระชากลากถูแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายนะครับ มีการใช้อาวุธมีดข่มขู่ ซึ่งในระหว่างที่มีการ
ข่มขู่นั้นก็ มีดได้ไปพลั้งเผลอนะครับถูก ตัวตัวผู้ตายนะครับเสียชีวิตไปแล้วก็ตัวภรรยาก็
อยู่ในที่เกิดเหตุก็มอบตัวนะครับผมในที่เกิดเหตุเลยครับผม ภรรยาผู้ตายที่เป็นฝ่ายก่อเหตุตอนนี้ตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อนนะครับ ส่วนจะป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำขยายผลกันต่อไป อ่าเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับทุกผู้ชมครับ